แต่อีกที่หนึ่งที่อยากจะให้คุณผู้ชมไปลอยกระทงกันอยู่ที่ปฐุมธานีนี่เอง
ที่นี่นะคะเขาใช้กระทงจากขนมปังเหมือนกันแล้วก็เป็นขนมปังเจ็ดสีเจ็ดสันเจ็ดวันกันด้วยคุณผู้ชม
ไปดูกันว่าหน้าตาเป็นยังไงค่ะ นี่ค่ะเราไปกันที่วัดธัญผลจังหวัดปทุมธานีเลยนะคะ
ใกล้ใกล้กรุงเทพนี่เอง ที่นี่นะคะก็มีทั้งชาวบ้าน
แล้วก็พระลูกวัดกำลังเตรียมทำกระทงขนมปังกว่าหมื่นใบเนี่ย
ตีแป้งกันโอ้โหพันละวันกันเลยแล้วก็เอามาเจาะเป็นเหมือนกลีบดอกบัว
อย่างนี้ค่ะทำเป็นกระทงดอกบัวสวยงามเลยนะคะ
ทางด้านผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดธัญผลเนี่ยบอกว่าที่วัดธัญผลได้ทำกระทงขนมปังทุกปีแล้ว
เป้าหมายของปีนี้จะทำให้ได้หนึ่งหมื่นใบ หนึ่งหมื่นใบเลยเหรอ
เยอะแยะเลยนะคะซึ่งปีนี้ตอนนี้เนี่ยทำเสร็จแล้วกว่า ห้าพัน ใบค่ะ ครับ
ปีนี้ก็ยังแตกต่างจากปีก่อนๆด้วยนะคะเพราะว่าทำกระทงออกมาทั้งหมดแปดสีด้วยกัน
แปดสี ที่ว่าแปดสีนี่งงไหมว่าอ้าวมันมีเจ็ดวัน
ใช่เจ็ดวันเจ็ดสีก็ต้องเจ็ดสีนะ แต่ว่าอีกสีหนึ่งเนี่ยนะคะ
เป็นสีธรรมชาติเป็นสีของขนมปังสำหรับผู้ที่จำวันเกิดของตัวเองไม่ได้
ว่าเกิดวันอะไรอย่างเช่นเกิดวันจันทร์สีเหลือง
อังคารสีชมพูพุธสีเขียว
แต่ถ้าไม่รู้เหมือนกันเอาเกิดวันอะไรอะ
บางทีนะไม่รู้เหมือนกันคือนึกไม่ออกจำไม่ได้
โดยเฉพาะคนโบราณอาจจะแบบไม่ได้จำไงเกิดวันไหนวันที่เท่าไหร่เนี่ย
จำไม่ได้ก็ใช้กระทงสีธรรมชาติไปนะคะ
ส่วนราคาเนี่ยโอ้โหน่ารักมากเลยค่ะ
มีตั้งแต่ราคา สี่สิบ บาทขนาดเล็ก หกสิบ บาทขนาดกลาง
และขนาดใหญ่หนึ่งร้อยบาทสำหรับไซส์ครอบครัวก็ได้เหมือนกันนะคะ
ซึ่งส่วนใหญ่ประชาชนที่มาลอยกระทงก็จะนิยมซื้อของทางวัดที่เขาจัดทำขึ้น
เพราะว่านอกจากจะได้ร่วมงานลอยกระทงเพื่อขออโหสิกรรมต่อพระแม่คงคาแล้ว
ก็ยังเป็นการทำบุญทำทานนำเงินถวายวัดอีกด้วย
และที่สำคัญนะคะยังเป็นการอนุรักษ์ธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
เพราะขนมปังก็ย่อยสลายได้แล้วก็ยังเป็นอาหารให้กับปลาในน้ำด้วยค่ะ
แต่ที่เห็นสีสันสดใสนี้ก็ไม่ต้องตกใจไปว่ามันจะอันตรายต่อปลาหรือว่าธรรมชาติหรือเปล่า
มันก็เป็นสีผสมอาหารสีธรรมชาตินั่นแหละนะคะคุณผู้ชม